นี่เหตุการณ์นี้นะไฟไหม้ไฟไหม้โรงเก็บรถกอล์ฟอะ

ไม่ใช่ค่ะอยู่ที่โรงเรียนนายร้อยจอปรค่ะ
เกิดขึ้นมาตอนห้าทุ่มกว่าที่ผ่านมาเอง
ดูกันหน่อยเพราะว่าจอดรถกอล์ฟอยู่ข้างในน่ะเป็นร้อยคัน

นี่ค่ะคุณผู้ชมโรงจอดรถกอล์ฟไฟฟ้า
เนี่ยแล้วไฟลุกไหม้แบบนี้ข้างในจอดกันอยู่เป็นร้อยคันน่ะ
แล้วนี่ค่ะคือที่โรงเรียนนายร้อยจปรโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเนี่ยแหละค่ะ
อยู่ตรงข้างศูนย์พัฒนากีฬา

เห็นฟ้ามืดแบบนี้มันเกิดขึ้นตอนห้าทุ่มที่ผ่านมา
ตรงนี้มีรถกอล์ฟที่จอดชาร์จแบตอยู่เนี่ยเป็นร้อยคัน
แล้วไฟมันลามเร็วพี่เบิร์ตไหม้เร็ว
ดูสิเกือบเต็มพื้นที่ตรงโรงจอดรถแล้วอะค่ะ
หลังจากนั้นนะเนี่ยหลังคาโรงจอดมันพังถล่มลงมา

โอ้โหกลัวเหลือเกินว่าจุดตรงนี้
ถ้าเกิดว่ามันลามนะมันจะลามไปบนเขาชะโงก
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง

ก็นี่สภาพ

รถก๊อฟได้รับความเสียหายโดนไฟเผา
กี่คันกี่คันยังบอกไม่ได้

ยังบอกไม่ได้ว่ากี่คันแต่มันคันละเท่าไหร่
คันนึงมันก็แบบเป็นหลักแสนนะ
ถ้าเกิดคันใหม่คันใหม่เป็นหลักแสนนะถ้าไม่ใช่แบบมือสองอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นรวมมูลค่าความเสียหายน่าจะหลายล้านแหละ
ส่วนสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรล่ะ
คันไหนเหรอที่ชาร์จแบตแล้วไฟมันลุกพลึบขึ้นมาก่อน
อันนี้เดี๋ยวเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็จะลงพื้นที่จะตรวจสอบ รวมถึงมีการประเมินความเสียหายที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะใช่ อืม ครับนี่ปีที่แล้วก็มีนะเหตุการณ์ประมาณนี้เป็น ลานจอดของสนามกอล์ฟ เจ็ดสิบกว่าคันนะ